นะจึงจะติดคุกได้
นี้ใครอยากติดคุกฟรีลองไปติดคุกดูสักหนึ่งนาที
ชีวิตจะปลอดภัยจากคุก
น้องประชาชนทุกๆคนที่เดินผ่านไปผ่านมามาร่วมชม
มาร่วมสัมผัสบรรยากาศย้อนยุคให้กับ ตัวท่านเองไปพร้อมๆกับตำรวจ
พญาศรีรามเทพนครแห่งนี้ วันนี้โรงพักอโยธยาเปิดบริการทุกรูปแบบ ว่าความทุกข์
ก็ดี ไม่ว่าจะเป็นคดีกิ๊กสวยกว่าภรรยา ไม่ว่า
เป็นเป็นโสดมายาวนานไม่ยอมแต่งงานสักทีเราก็จะว่าความให้
วันนี้เราจะทำคดีทุกรูปแบบ
ไม่ว่าจะเป็นคดีในสามโลกคดีในสี่โลกก็รับแจ้งความพอแจ้งความ